ไม่ใช่ว่าผมไปว่าร้ายคุณธนาธร

น่ แล้ว แล้วเคยได้คุยกับภรรยาหรือคนสนิทคุณแม่บ้างไหมว่า
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเกิดเกิดโดนถึงขั้นต้องจำคุกเนี่ย
แล้วแล้วจะต้องทำยังไงหรือว่ายังไง

ผมก็พูดแต่แรกแล้วว่าไม่มีหนีแน่นอน
เพราะตั้งใจแล้วเขาตั้งใจมาทำตรงนี้ ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ไม่มีอะไรเลย
ที่ไม่ได้คาดเดามาก่อน ไม่มีอะไรเลยนะครับ
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราตั้งพรรคขึ้นมาเพื่ออะไร

ไม่ว่าจะเป็นกรณีร้องเรียนในศาลรัฐธรรมนูญ

ที่จะมาถึงตัวเอง ญาติมิตรและครอบครัว
เรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้น
คุณธนทรก็จะต้องเข้าใจด้วยว่า
การทำธุรกิจกับการทำงานการเมืองเนี่ย

เพราะฉะนั้นคุณธนาธรต้องใช้เวลาในการเรียนรู้
คนที่เป็นสสหน้าใหม่ก็จะคิดว่าตัวเองเนี่ยโอ้ยเก่งโอ้ยนะเดี๋ยวนี้เป็นใครแล้วนะไปไหนก็ต้อง
อย่างนี้ต้องรู้นะว่าผมเป็นใคร

ท่านคะเชิญทางนี้ค่ะท่านคะ

คุณธนาธรก็จะเห็นได้ว่า
ผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ทำมา
คุณธนทรก็จะเป็นเสียเข้าไปถึงก็ชี้นิ้วชี้นิ้วชี้นิ้วนะอ่า แต่
งานทางการเมืองเนี่ยคุณต้องถูกชี้ก่อน คุณถึงจะไปชี้นิ้วคนอื่นได้
แต่ถ้าคุณเข้ามาปุ๊บคุณชี้นิ้วโป้งโป้งโป้งโป้งเลยอย่างเงี้ยเสียคนหมด
เพราะอะไรอะเพราะมันเหมือนสภาเนี่ยมันเหมือนเข้าไปคาสิโนเหมือนคุณเข้าไปคาสิโน
คุณเห็นเขาเล่นโอ้โหได้ได้โอ้ยเล่นได้นี่อย่างนี้เราก็เล่นได้ที่
แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าผม ไปว่าร้ายคุณธนาธร
ผมเห็นคุณธนาธรผมเข้าใจธุรกิจเยอะนะการแก้ตัวกับศาลเนี่ยไม่ใช่บอกว่า
ลืมเอาเช็คใส่กระเป๋าเสื้อไปซักแห้งก็ลืมไปเงินผมมีเยอะแยะผมก็ลืมไป
ศาลเขาไม่ได้ตั้งมาตรฐานแบบคุณศาลเขาตั้งมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานจริงๆ
เงินคุณห้าหกล้านมันก็ไม่ใช่น้อยนะ คุณลืมเนี่ยคุณว่าคุณลืมมันเรื่องคุณนะ
ว่าคุณรวย แต่ศาลเขาไม่ได้ตั้งมาตรฐานมีคนรวยตัดสินว่าคนรวยตัดสินแบบคนจน
ตัดสินว่าคนไม่มี ศาลก็ต้องมีมาตรฐาน เพราะฉะนั้นผมถือว่าคุณธนาธรเนี่ย ยี่สิบนี่
เพราะฉะนั้นถามว่าคุณธนทรมีอนาคตไหมผมก็ว่าแหมมันก็ลำบากเหมือนกันนะ
ถ้าอย่างนี้มันก็เท่ากับถึงขั้นยุบ ไปถึง ได้เลยนะ มันอาจจะ ถึงขั้น ยุบไหมเนี่ยผมพูดอย่างนี้
ถึงขั้นยุบไหมก็อาจจะไม่ถึงขั้น ถามตัวคุณธนาธรเองเป็นเรื่องส่วนบุคคล
เรื่องหุ้นก็ดี เรื่องเงินกู้ก็ดี เป็นส่วนบุคคล ถามว่าจะลามไปถึงพรรค ไหม
ผมก็ว่า อาจจะไม่ถึง อาจจะไม่ถึงพรรคอนาคตใหม่ก็อาจจะอยู่ได้นะ
เป็นเจ้าไม่มีศาล นะคุณธนาธรก็อาจจะอยู่นอกสภา นะครับ
ไม่ได้เป็นสสก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกอยู่ ไม่ได้เป็นสสก็ออกไปพบปะประชาชน
ไปเข้าใจประชาชน เอาปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
ไปให้เพื่อนที่เป็นสสอภิปรายในสภาได้อยู่
ดังนั้นเดินมาถึงตรงนี้พูดกันตรงไปตรงมาเตรียมใจติดคุกไว้แล้ว
ถ้าต้องถึงติดคุกก็ต้องติดคุก ไม่หนีแน่ๆ
ดังนั้นเรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องผลของการตัดสิน
ผมไม่ได้รู้สึกอะไรต่อให้ตัดสินเป็นคุณหรือตัดสินเป็นโทษ
คือถ้าผมติดคุกเนี่ยลูกของผมและครอบครัวของผม
ก็ยังมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าคนอีกหลายล้านทั่วประเทศไทย
มันเป็นความรู้สึกของลูกไงอย่างอย่างถ้าอาจจะเป็น ใช่โอเค
มันอาจจะมีความรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่ามันช่วยอะไรไม่ได้
ผมคิดว่าเมื่อเขาเติบโตมาเมื่อเขาได้เรียนรู้สิ่งที่พ่อเขาทำ
เขาจะภูมิใจ ผมเชื่ออย่างนั้น
ดังนั้นไม่ต้องไปห่วงพวกเขา นะครับ
มันอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง ว่า
ผมจะไม่ได้สอนลูกคนโตที่กำลังจะเป็นวัยรุ่น
ว่า ทิศทางที่ถูกต้องทิศทางจะเดินควรจะเป็นยังไง
ผมจะไม่ได้รับฟังปัญหาผมจะไม่ได้ช่วยเขาแก้ไขปัญหา
ลูกคนที่สองของผมเป็นเด็กที่แก่น
เป็นเด็กที่มีไหวพริบที่ดีฉลาดหลักแหลม นะครับ
ชอบอ่านหนังสือ ผมจะไม่ได้ให้คำปรึกษาเขา
ไม่ได้แนะนำหนังสือเล่มต่อไปที่เขาควรจะอ่านให้กับเขา
ลูกคนที่สามของผมกำลังเรียนเตะฟุตบอลอยู่
ผมก็คงจะไม่ได้สอนเขาเตะฟุตบอล
สามคนแรกผมสอนพวกเขาขี่จักรยานด้วยตัวเองมาตลอด
ลูกคนที่สี่ของผมเพิ่งขวบกว่า
เมื่อเขาเติบโตมาผมคงไม่มีโอกาสสอนเขาขี่จักรยาน
เหมือนลูกๆสามคนก่อนหน้านั้นนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่านี่มันคือต้นทุน ของการต่อสู้
เพื่อให้ได้มาซึ่งความฝัน ผมว่าก็พร้อมจ่าย